คุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย

สองพันยี่สิบสาม นี่ถือเป็นข่าวดีนะ เออเรื่องค่าครองชีพต่างๆนะฮะ ใช่สิ
เขาบอกว่ากระหน่ำลดราคาสินค้าบริการออนไลน์สูงสุดกว่า แปดสิบห้า
กว่า สี่พันหกร้อย เออขออภัย สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย สาขา รายละเอียดต้องติดตามจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ใกล้ๆสิ้นปีสัปดาห์สุดท้ายของปี
มีเรื่องเครียดมีเรื่องหนักเยอะเลยครับ
ฉะนั้นวันนี้เอาเรื่องเบาๆเรื่องที่น่าจะเป็นข่าวดี
น่าจะเป็นความสุขช่วงส่งท้ายปี
ถือซะว่าเป็นของขวัญจากกระทรวงพาณิชย์
เพราะอย่างที่คุณเกริ่นคุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่า
เป็นโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยเหลือประชาชน
ถือว่าท่วนทั่วเลยครับคราวนี้ลดกันที่ไหนบ้างยังไง
เราจะคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
สวัสดีอธิบดีครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์สุภาพครับ ครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ ครับ
คราวก่อนเนี่ยเอาสินค้าไปเล่ไปตามชุมชนที่นั่นที่นี่
แต่ตอนนี้ตอนนี้เอาเอาเอาไว้ในห้างเลยแล้วลดราคากันในห้างเลย
ครับถือว่างานนี้นะครับภายใต้โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
อันนี้ถือว่าเป็นล็อตที่ ยี่สิบสอง นะครับที่กระทรวงพาณิชย์ทำมาโดยตลอดนะครับ
ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับและปีนี้ก็ลดมากที่สุดเท่าที่เคยจัดมานะครับ
เพราะว่ามีสินค้าร่วมเยอะมากนะครับนะมีสินค้าร่วมถึง กว่า สิบสาม ล้านรายการ นะครับ
นะครับโดยแบ่งแบ่งเป็นอย่างนี้ครับแบ่งเป็นสินค้าออกเป็นสามกลุ่มนะครับ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปเนี่ยเรามีถึง สิบสี่ หมวดด้วยกัน นะครับ อ่าฮะอ่าอ่าฮะ
กลุ่มบริการเนี่ยมี แปด หมวดนะครับ กลุ่มค้าออนไลน์ สาม หมวดนะครับ
ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยมีสินค้ามาลดราคากว่า สิบสาม ล้านรายการนะครับ
แล้วก็ลดสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปเนี่ยนะครับ
ก็ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกลุ่มบริการเนี่ยก็ลดสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
และกลุ่มค้าออนไลน์เนี่ยลดสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ตรงนี้เนี่ย
เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยท่าน รองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เองเนี่ยท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ
แล้วก็ต้องการดูแลค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลหยุดปีใหม่เนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญนะครับที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้จับจ่ายใช้สอยนะครับได้อย่างเต็มที่นะครับนะครับ
ห้างที่ลดราคาเนี่ย อันนี้จะทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ทั่วประเทศครับนะครับต้องต้องเรียนอาจารย์อย่างนี้ครับว่าต้องขอบคุณนะครับสำหรับผู้ผลิตนะครับที่มาร่วมกับเรานะครับ
ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็มีผู้จำหน่ายอีก แปดสิบเก้า ราย ผู้ให้บริการอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย แพลตฟอร์มอีก สิบสาม รายนะครับ รวมทั้งหมด สามร้อยสิบห้า รายที่เป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม ซึ่งมีสาขาทั่วประเทศ อืม
ว่าต้นทางเนี่ยโรงงานผลิตเนี่ยสมมุติผลิตสินค้าเอามาอย่างหนึ่งโรงงานผลิตเนี่ยเขาลดตั้งแต่ต้นทางมาก่อนครับเมื่อโรงงานผลิตลดตั้งแต่ต้นทางร้านที่ขายทั้งหลายซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายร้านอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาก็ได้ราคาถูกมาแล้วเขาก็มาลดราคาซ้ำเข้าไปอีกตามตามคำขอของกระทรวงพาณิชย์ครับ
แล้วก็บางรายการนะครับก็เป็นผู้จำหน่ายเองนะครับก็ลดราคานะครับเพื่อโปรโมชั่นนะครับให้ มี กำลังซื้อเข้ามาในร้านค้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าก็นอกเหนือจากผู้ผลิตลดแล้ว เขาก็ลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นะครับ ครับฮะ ครับ ครับ ทีนี้เวลาเราไปตามห้างเนี่ย เราจะ เราจะไปซื้อสินค้าลดราคาแกรนเซลของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย เขาจะมีวาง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

ได้มีการสต็อกเตรียมสินค้าเอาไว้เพื่อรองรับสถานการณ์น้ำท่วมก็ส่วนหนึ่งก็ให้มีสต็อกเพิ่มนะครับให้บิวสต็อกเพิ่มอีกส่วนหนึ่งผู้ผลิตเองก็เตรียมที่จะผลิตเพิ่มเพราะว่าช่วงในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยก็มีความต้องการซื้อมากเพิ่มขึ้นอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการเองเนี่ยท่านก็ทราบเองอยู่แล้วนะครับ ครับผม
ผมดูความร่วมมือเนี่ยมีผู้ผลิต๗๗ราย๑๑๓๖สาขาที่มาร่วมนะผู้จำหน่าย๘๙ราย๒๑๒๒๐สาขาผู้ให้บริการ๑๓๖ราย๑๒๔๔สาขา

ไปในห้างไหนทั่วประเทศเนี่ยเจอหมด
ก็มีครับอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นโดนัทนะครับที่เป็นเราเราทราบกันดีนะครับโดนัทหรืออะไรนึกร้านกาแฟนะครับอันนี้ก็คือเขาเป็นผู้ผลิตมาเองเลยนะครับเขาก็ลดจำหน่ายนะครับตรงไหนที่เป็นสาขาเขาไม่ว่าจะเป็นคีย์ออสหรืออยู่ตามห้างนะครับหรือจะเป็นร้านที่ออกมาต่างหากเขาก็จะลดในส่วนนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของผู้ผลิตนะครับอย่างไอศครีมนะครับนะฮะเขาก็ลด

ซึ่งตรง นี้การ พูดคุยเนี่ยเราก็ทุกท่านเองเนี่ยต้องต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมนะครับทุกคนมีความเจตนาที่ต้องการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทำให้ดีที่สุดให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ นะครับ อืม อืมฮะครับ สินค้าที่เอามาเนี่ยไม่ใช่สินค้าใกล้ๆหมดอายุ รถอะไรไม่ใช่นะสินค้าสินค้าเหมือนกับที่วางขายทั่วไปนะ โอ้ไม่มี แล้วครับ ไม่มีแล้วครับ สินค้าทั่วไปเลยครับสินค้า
ประเมินกันว่าที่จัดรายการคราวนี้จะลดค่าครองชีพได้กว่า สี่พัน ล้านบาท
แล้วจะกระตุ้นให้เศรษฐกิจหมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
อันนี้ฝ่ายวิชาการเขาประเมิน น่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสินค้าที่มาลดรายการราคาเนี่ยนะครับกว่า สิบสาม ล้านรายการ
แล้วก็จำหน่ายในห้างค้าปลีกค้าส่งชั้นนำของประเทศ
แล้วรวมทั้งนะฮะต้องขอบคุณพวกห้างค้าปลีกนะครับค้าส่งที่เป็นกลุ่มทายาท ท้องถิ่น
ห้างท้องถิ่นด้วยนะครับซึ่งมาร่วมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้างห้างท้องถิ่นที่เป็นของคนไทยดั้งเดิม
นะครับ วันนี้มาร่วมด้วยก็มีสาขาเยอะมากนะครับ ประมาณ หกร้อย กว่าสาขา
อันนี้เนี่ยก็ถือว่าอันนี้ก็มาร่วมกัน
นะครับก็เลยทำให้สินค้าเนี่ยมีกระจายทั่วประเทศแล้วก็ลดราคาอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับ
ครับครับเอาละปิดท้ายหน่อยเดียว
ทุกปีเนี่ยกรมการค้าภายในจะออกตรวจกระเช้า ของขวัญปีใหม่ว่าใส่ของมีคุณภาพไหม
ราคาแพงเกินไปไหม ติดราคาสินค้าแต่ละอย่างในกระเช้าไหมปีนี้ปีนี้ มีปัญหาอะไร
มานะครับเรามีการปรูพรมตรวจตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาเรื่อยมาและตอนนี้ก็ยังตรวจอยู่นะครับ
ก็ต้องขอบคุณครับผู้ประกอบการเข้าใจแล้วก็ทำรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าค่าบริการค่า วัสดุ ต่างๆเรียบร้อยหมดเลย เออเออเออ
นะครับรวมทั้งมีรายละเอียดตัวฟ้อนต์ตัวหนังสือนะครับถูกต้องครบถ้วนนะครับ
อันนี้ต้องขอบคุณนะครับอันนี้เราก็มีการตรวจระดมตรวจมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้ววันนี้เองผมก็มาตรวจในเรื่องของปั๊มน้ำมันนะครับ ครับ ครับ ครับ เออ
ปั๊มน้ำมันก็ตรวจสอบนะครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกามาแล้วเหมือนกัน
ครับ ทยอยตรวจไล่ตรวจตรวจซ้ำนะฮะนี่เป็นการตรวจซ้ำเพิ่มจากวงรอบปกติ นะครับ นะฮะทั่วประเทศนะครับก็พบว่าผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันต่างๆนะครับให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบตนเองด้วยนะครับแล้วทางกรมเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็พบว่าเรียบร้อยดีนะครับ ครับครับ ฮะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนถ้าเดินทางกลับบ้านนะครับ พบเห็นป้ายน้ำมันเต็มลิตรก็มั่นใจได้นะครับ ว่าท่านได้น้ำมันเต็มลิตรเต็มเงินที่ท่านจ่ายจริงๆนะครับ
นี่คือข่าวดีๆส่งท้ายปีใหม่คนจะได้มีความสุขขอบคุณท่านอธิบดีกรมการค้าภายในขอบคุณกระทรวงพาณิชย์ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับนี่คือเป็นข่าวดีๆก่อนสิ้นปีฮะคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ ครับครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ